กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของ

ต้องบอกว่าโหราศาสตร์โหราจารย์ของเรานี่แซ่บสุด

ไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนค่ะอาจารย์
เดือนมิถุนายนได้วงล้อโชคและพระรักษมี

ถือว่าเลิศอีกนะและถือว่าใช้ได้

เดือนมิถุนาเนี่ยวงล้อโชคแล้วมีลาบลอยมีโชคดี
มีช่องทางดีเข้ามา

จำไว้เพราะอาจารย์อ่านไลน์บ่อย
โอกาสเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเราไม่รีบคว้า

เพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่ามีโชคเข้ามาเพียงกระพริบตาเดียว
ถ้าเราไม่ตอบตกลง เราไม่โอเคมันก็ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นขอให้กล้าที่จะคว้ากล้าที่จะทำอะไรใหม่ ๆ ดูบ้างหนึ่งถึง จริงๆ
สิงหาของผู้ที่เกิดเดือนมิถุนาจะ
เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ดี
ในเรื่องของงานโอกาสช่องทางธุรกิจ
ส่วนเรื่องความรักได้ราชินีคาทา
จะมีความสุขอยากได้ลูกได้ลูกอยากได้แฟนใครยังโสด
ก็ไปนึกถึงระลึกนึกถึงบูชาพระลักษมีก็จะสำเร็จดี
แล้วก็จะบูชาพญานาคเกี้ยวของหลวงปู่คำพันโคสะปัญโย
ให้หน้าเกี่ยวกวัดลัดสาวและหนุ่มมาให้เรา
ต่อไปเดือนกรกฎาคมค่ะได้
นางบนโทและได้ไพ่เก้าคาถา

จะได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน

คนชอบถามทำไมชีวิตทั้งวันมีความสุข

อยากนอนหลับแล้วมีเงินใช้เหรอ ไม่ใช่

พอเราได้ทำทุกสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข

ทุกคนเงินมากันตึ้มเลย
เพราะฉะนั้นจะมีเงินเข้าตั้งแต่๕๖๗สิงหา
พฤหัสสบดีย้ายปั๊บเงินเข้าปุ๊บเพียง

แล้วนี้เป็นนางมณโฑแล้วทำไงสำหรับคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะ
ทำไมมีคนรักเราเยอะแยะ แล้ว
เมื่อผู้ชายไม่รักเราคนเดียวไปสนใจทำไมเราก็รักตัวเองสิคะ
พ่อแม่เราก็มีพี่น้องเราก็มีคนรักเราเยอะแยะตกใจทำไม
พอเรารักตัวเองแล้วเราสวยคราวนี้มารักกันตึมเลย
จบแล้วค่ะทั้งหมด สิบสอง เดือนดูดวงกันไปแบบว่าเช็คดวงแซ่บๆกันไปแล้วนะคะ

นะถ้าใครดูไม่ทันนะคะก็เข้าไปดูย้อนหลังกันได้แล้วก็บอกเพื่อนด้วยเพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ยอาจารย์ก็บอกคาถาเคล็ดลับมาด้วยใช่ไหมแต่ตอนนี้ค่ะมันถึงแล้ว โหราแซ่บ หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์โดนเพื่อนแทงข้างหลัง เจ็บ อาจารละเอียดยิบ นี่ไง หอรอซอ เจ็บไหม ย์

เชื่อคนที่สามไปนู่นไป

ต้องระมัดระวังหน่อยหูเบานิดนึงผู้ที่เกิดเดือนเขาไม่ได้หูเบานะแต่โดนบ่อยๆมันเขวบ้าง เป่า อีกเดือนหนึ่งที่ต้องระมัดระวังจริงๆ โดน แล้วมีเดือนอื่นอีกไหมคะ

คนจะโดนเพื่อนแทงข้างหลังได้เนี่ยปัญหาก็คืออะไรรู้ไหมเป็นคนใจดี เป็นคนใจดีเชื่อถือเพื่อน ไม่รู้ด้วยไง
พอเวลาโดนนี่คือหมายก็โดนจงใจ

ผู้ที่เกิดเดือนมีนาคือใจดีไว้ใจเพื่อนเชื่อใจ

ษาของเราแล้ว มีวิธีนี่ไหมคะเสริมดวงแก้เคล็ดไม่ใช่

สวดชินบัญชรชิยาสนาคาถาพุทธเจตวามรังสวานัง
กับคาถาพญาไก่เถื่อน

คาถาของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระยานสังวรสุขไก่เถื่อน
เป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าที่เป็นพระอาจารย์ของ พระมหากษัตริย์ถึงสี่พระองค์ สด

เพราะว่าจะมีคาถาทั้งหมด สามสิบสอง ตัวนะฮะเพราะฉะนั้นก็สวดคาถาบทนี้เนี่ยแม้แต่ไก่ซึ่งเป็นไก่ป่า
ก็ยังจะเชื่องแล้วรักเรานี่คือคาถาคาถาพญาไก่เถื่อน

สิ่งที่สำคัญก็คือจริงใจเพราะบางทีเราจริงใจกับเขาเขาก็จริงใจกับ
เอาอย่างนี้ก็ต้องมีสติแล้วก็ระมัดระวังตัวด้วย สำหรับคนที่ใจอ่อนแล้วก็ต้อง ถูกต้อง

เรียกว่าระวังแต่อย่าระแวงแล้วต้องมีความจริงใจ
นี่นะก็เป็นเคล็ดลับง่ายนะครับถือว่าเป็นเรื่องมงคลทั้งนั้นเลย

เพื่อนแทงข้างหลังเราก็จะรู้สึกดีด้วยนะว่าเราจะได้ซื้อรู้ใจเพื่อน

ซื้อใจเพื่อนไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์คฑามากเลยนะคะ ที่เมาเมาส์มอยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณครับ สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ใครที่ดูไม่ทันเข้าไปดูแล้วก็ไปเช็ค
ดวงกันได้นะคะที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจแม่บ้านประจันบานค่ะ หรือดูรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ เข้าไปดูได้
จริงต้องบอกว่าเราคงจะใจเดียวกันนะคะว่า

โหราเราแซ่บจริงวันนี้ได้อะไรดีไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เตรียมจด
แล้วก็เตรียมตัวเอาไว้ทั้งระวังทั้งดูแลแล้วก็สวดมนต์เสริมดวงให้เป็นมงคล
เราทั้งสี่คนก็ต้องถือโอกาสลากันไปก่อนนะคะ

โชคดีมีความสุขครับ